ที่ผ่านมานะคะสาวกหลายๆคนก็แหกตาตื่นกันพร้อมๆกันนะคะเที่ยงคืน
เวลาประเทศไทยก็เริ่มถ่ายทอดสด สิบ โมงที่สหรัฐอเมริกานะคะ
เพราะว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เปิดตัวเนี่ยตรงกับข่าวลือเกือบจะทั้งหมด
เน้นของเรื่องที่มาแสดงวิสัยทัศน์ของบริษัท
ว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าในวันนี้เช้าข่าวชัดโซเชียลของเราได้รับความพิเศษค่ะ
แล้วก็ได้ hands on product ใหม่ๆ ที่ได้เปิดตัวมาจะเป็นอย่างไรนะคะ
ติดตามได้เลยนะคะกับคุณอติชาญเชิงชวโนค่ะ

แน่นอนเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ตามเวลาประเทศไทย

อย่างที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ

ที่มีการอัปเดตมากมายอีกด้วยนะครับ
จะมีตัวไหนบ้างนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับ

เอามาใส่อยู่ในหน้าจอขนาดเล็กลงอย่างนี้นะครับ

ตัวกล้องด้านหลังเนี่ยเป็นกล้องขนาด สิบสอง ล้านพิกเซล

โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยใช้แล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าใครครับ

ตอนนี้นะครับเปิดตัวมาทั้งหมด สอง ความจุนะครับ
พร้อมที่จะเข้าไปวางขายในประเทศไทย

จุดเจ็ด นิ้ว หรือว่าขนาดที่เราคุ้นเคยกัน
ขนาดมาตรฐานที่เราใช้กันมายาวนานนะครับ
ตัวถังจริงๆเนี่ยแทบจะมีขนาดใกล้เคียงกัน
นั่นก็คือมันมีลำโพงมากถึง สี่ ตัวครับ
ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ
นี่คือเทคโนโลยีหน้าจอใหม่นะครับ
ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีตามสภาพแสงที่เราใช้งานอยู่

ทั้งวัสดุใหม่และสีใหม่เพิ่มเติม
เหลือราคาเริ่มต้นในไทยเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ด้วยฟีเจอร์ใหม่มากมายที่จะสามารถอัปเดตได้ภายในวันที่ทำการเปิดตัวนี้
ที่เราจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างครั้งแรกภายในปี สองพันสิบเจ็ด หรือปีหน้านี้เองครับ